เราเปลี่ยนจากเรื่องของชื่อเมืองหลวงมาที่เรื่องของเงินกู้นอกระบบกันหน่อย
เมื่อวานนี้คุยกันวันนี้ยังคุยต่อเนื่องกับอาจารย์สุภาพ
หลายคนทุกข์ใจกับเรื่องนี้นะฮะคุณผู้ชมครับ
ในส่วนของดอกเบี้ยที่มันมหาโหดที่มันเพิ่มขึ้น
บางคนส่งดอกเป็นพันก็มีเหมือนกัน
แล้วก็มีการทวงหนี้แบบใช้ความรุนแรงเรื่องนี้เนี่ย
รัฐบาลจะแก้ปัญหาให้กับประชาชนอย่างไร
ติดตามพร้อมกันกับคุณสุภาพคลี่ขจายครับ

สวัสดีฮะคุณก๊อฟครับคุณน้ำแข็งครับท่านผู้ชมครับ ค่ะ
เมื่อวานผมขีดเส้นใต้เรื่องนี้แหละ
เรื่องความทุกข์ความเครียดของคนที่เป็นลูกหนี้
จากการกู้เงินนอกระบบ

ผมได้รับโทรศัพท์ได้รับข้อมูลมาหลายสายครับ
เขาบอกว่าขณะนี้เวลานี้
เงินกู้นอกระบบมันระบาดเยอะมาก
สายบอกมาว่าทั้งหมู่บ้าน

ตลาดเล็กทั้งตลาดในอำเภอเนี่ย
ไอ้ที่ขายของขายของกันเนี่ย

ทั้งกู้เป็นเงินทำทุนค้าขายวันต่อวัน
ทั้งกู้กู้หนี้ไปใช้หนี้
คือกู้เจ้านี้ไปโปะเจ้าโน้น
และที่สำคัญขณะนี้

ผู้ใช้แรงงานที่ทำงานอยู่ในโรงงานอุตสาหกรรมทั้งหลายเนี่ย
เยอะมากที่ตกอยู่ในสภาพ
เป็นโรคหนี้เงินกู้นอกระบบ
เพราะว่าการกู้เงินนอกระบบของผู้ใช้แรงงานเนี่ย
คนให้กู้เขาอุ่นใจเพราะ
มีหัวหน้างานและผู้จัดการโรงงาน

หมายถึงว่าพอวันเงินเดือนออกเนี่ย
พอวันเงินเดือนออกผู้จัดการหรือว่าหน้างานเนี่ย
เขาก็ไปกดเงินรวมส่งให้เจ้าหนี้
อันนี้ก็เป็นเงื่อนไขที่เจ้าหนี้เนี่ยชอบมาก
เพราะว่ามันหนีไปไหนไม่ได้
หัวหน้างานเป็นคนดูแลให้
ลูกจ้างผู้ใช้แรงงานเจอกันเยอะมาก

ปัญหาก็คือว่า พอเงินเดือนออก ก็ถูกหักจ่ายดอกเบี้ยโหดอย่างที่ว่านั่นแหละ
เหลือให้เงินเป็นค่าใช้จ่ายไปเลี้ยงครอบครัวให้ลูกให้เมีย
เลี้ยงตัวเองเนี่ย ไปไม่รอด
มันเป็นสภาพดอกเบี้ยโหดที่คุกคามเข้าไปถึงผู้ใช้แรงงาน

เป็นหนี้เงินกู้นอกระบบกันแพร่กันไปหมด

ผมบอกว่าเรื่องนี้มันเป็นปัญหาที่แก้ยากจริง

เพราะมันเป็นการสมยอมกันระหว่างคนขอกู้กับคนให้กู้

ถ้ามันเกิดจากการสมยอมกันเนี่ย มันแก้ไม่ได้ทั้งนั้น

คนกู้อยากได้เงินกู้
ดอกเท่าไหร่ก็ยอมรับ
ไม่มีทางหรอกที่เขาจะไปแจ้งตำรวจให้มาจับ

เพราะว่าเขาจะเขาจะเสียแหล่งเงินกู้
อันนี้ก็เหมือนเหมือนกับปัญหาทุจริตคอลลับชั่น

การให้สินบนเจ้าหน้าที่ของรัฐเพื่อให้ได้งาน

ตราบใดที่คนจ่ายสินบนจ่ายใต้โต๊ะเขาได้ประโยชน์จากการได้งาน
แล้วคนที่รับสินบนเจ้าหน้าที่รัฐก็ได้ประโยชน์

ดัชนีทุจริตคอรัปชั่นบ้านเราเนี่ย
มันสูงขึ้นทุกปีทุกปี
ก็เพราะไอ้การสมยอมกันนี่แหละ
ในขณะที่ทุกรัฐบาลที่ผ่านมาเนี่ย
ก็ประกาศเป็นนโยบายกันมาทุกชุดอะ
เป็นนโยบายรัฐบาลนี้ก็คือว่าจะเร่งแก้ไข
เราได้ฟังนโยบายนี้ทุกชุด
เวลาที่เขาไปแถลงนโยบายกับสภา

อันนี้คือปัญหาที่เกิดจากการสมยอม

นายทุนเงินกู้กับคนอยากกู้เขาก็สมยอมกัน
เพราะว่าคนอยากกู้เขาอยากแก้ปัญหาเฉพาะหน้า
เขารู้ไหมว่าดอกโหดรู้
รู้ไหมว่าถูกหักแล้วจะเหลือไม่พอกินรู้
แต่ว่าจะให้ทำยังไงได้ล่ะครับ

เขาต้องการใช้เงินมากที่สุด

กู้เจ้าใหม่ไปโปะเจ้าเก่า
อันนี้จะยิ่งอยู่ในวังวลของความทุกข์
สภาวะที่ว่านี้ครับ
มันเกิดปัญหาที่เรียกกันว่า

แล้ววันนี้สถานการณ์มันเดินมาถึงจุดที่ว่า
ปัญหานี้จะเดินหน้าก็ไม่ได้

ถ้ารัฐบาลจะปราบเจ้าหนี้นอกระบบให้สิ้นซาก
หมายถึงว่าไม่มีเลย
ไม่มีนายทุนเงินกู้นอกระบบ
เพราะว่าเขากลัวกฎหมายก็ถูกจับเข้าคุก

เอาแล้วคนที่เคยกู้เงิน
ดอกเบี้ยโหด จะทำยังไงต่อ
จะหาแหล่งเงินกู้ที่ไหน ให้กู้มาทำทุนให้กู้มาค้าขายวันต่อวัน

แหล่งเงินกู้ที่รัฐบาลคิดออกมาเป็นโครงการ ชื่อเท่ๆหรู
และให้ธนาคารของรัฐเช่นธนาคารออมสินหรือสถาบันการเงินอื่น
ไปจัดการว่าให้ประชาชนกู้ในเงื่อนไขพิเศษ
ทำนองว่ามันกู้ง่ายนะ ดอกเบี้ยต่ำนะ ไม่ต้องมีหลักทรัพย์ประกันนะ
มันไม่มีจริงในทางปฏิบัติหรอกครับ
มันไม่มีในโลกความเป็นจริง เพราะว่าธนาคารเนี่ย

พอหนี้ศูนย์ทับถมลงมามากมากธนาคารเขาจะต้องรับผิดชอบ
รัฐบาลมาประกาศให้นโยบายเนี่ย
รัฐบาลมาแล้วก็ไป แต่ธนาคารเขายังต้องรับผิดชอบกับปัญหาที่มันจะเกิดขึ้น
พอเป็นอย่างนี้ปัญหาหนี้นอกระบบดอกเบี้ยโหด
มันก็กลายเป็นปัญหาโลกแตกขึ้นมาตอนนี้
ก็เหลือแต่ว่าจะทำยังไงที่จะที่จะหยุดยั้ง
ไอ้การทวงหนี้แบบ ข่มขู่ แบบรังควาน แบบทำร้ายร่างกาย

ข่าวกันทุกเมื่อเชื่อวันเนี่ย ลูกหนี้หัวซุกหัวสุน
ใช้ชีวิตเป็นปกติไม่ได้ จนบางรายไม่มีที่ไปไม่มีที่พึ่ง
ต้องฆ่าตัวตายหนีปัญหา ฆ่าตัวเองตายแล้วบางทีก็ฆ่าทั้งครอบครัวตายด้วย
เพราะไม่อยากให้ลูกเมียต้องรับภาระอยู่ข้างหลัง
มันก็เหลือข้อเดียวครับ ที่จะทำให้สถานการณ์ที่เป็นอยู่ในช่วงนี้คือ
จัดการเด็ดขาด อย่าให้คมครูอย่าให้ทำร้ายร่างกาย
อย่าให้เป็นการทวงหนี้ที่เป็นอันตภัณฑ์ เอาตรงนี้ให้อยู่
ส่วนเรื่องที่ห้ามไม่ให้เขากู้ ไม่ให้คนกู้อย่ากู้ไม่ให้คนให้กู้
ปล่อยกู้เนี่ยลำบากล่ะ เพราะว่าไม่รู้จะทำยังไง
ทีนี้เรื่องปัญหาอีกเรื่องหนึ่งที่ควบคู่กันมาคือ เรื่องแก๊งคอลเซ็นเตอร์ระบาดหลอกลวงประชาชน
วันนี้เนี่ยมีเรื่องที่น่ายินดีเป็นคู่ขนานกันสองเรื่อง หนึ่ง
ตอนนี้ตำรวจเขาด่าหน้าระดมกำลังกันอย่างจริงจังมาก
ในการลุยปราบปรามแก๊งพวกนี้ ถ้าอยู่ในประเทศ
ก็ลุยจับมาดำเนินคดี ขอหมายจับจากศาลศาลก็ให้
ถ้าอยู่ต่างประเทศเช่นที่อยู่กัมพูชาที่เป็นข่าวเนี่ย ทางเราก็ขอให้ทางการกัมพูชาจับกุมดำเนินคดีให้
รองพบตรต้องเดินทางไปเอง อันนี้ก็ถือว่า
เห็นผลมากขึ้นในแง่การปราบปราม ตอนนี้เนี่ยมีหมายจับแก๊งคอลเซ็นเตอร์
อยู่ในมือตำรวจเยอะครับตำรวจค่อยค่อย
สืบค้นหาปฏิบัติการลุยจับกลุ่มไม่ขาดตอน
อันนี้ถือว่าในด้านของเจ้าหน้าที่ตำรวจเขาเอาจริงแล้ว
เมื่อวานนี้รัฐมนตรีชัยวุฒิธนาคมานุสร
ท่านพูดถึงแนวทางการป้องกันเรื่องนี้
อันนี้ก็เป็นเรื่องใหม่เรื่องใหม่ที่จะป้องกันแบบนี้คือ
ท่านบอกนักข่าวถามว่าอนาคตเนี่ยจะมีระบบบล็อกเบอร์คอลเซนเตอร์ได้ไหม
รัฐมนตรีชัยวุฒิบอกว่า กำลังศึกษาและพยายามปิดกั้นอยู่
แต่ว่าระบบการสื่อสารเมืองไทยมันเป็นระบบเปิด
โซเชียลมีเดียเราปิดก็สามารถเปิดใหม่ได้
ดังนั้นวิธีที่ดีที่สุดคือต้องทลายกระบวนการเหล่านี้
อันที่สองคือการแจ้งเตือนประชาชน
ขณะนี้เนี่ยท่านรัฐมนตรีบอกว่าได้พูดคุยกับธนาคารแห่งประเทศไทย
และสมาคมธนาคารไทย ให้มีการแจ้งเตือน
ก่อนที่จะโอนเงินในแอปพลิเคชันหรือโมบายแบงกิ้ง
คือหมายถึงว่า ถ้าสมมุติมันโทรมาหลอกแล้วเชื่อมันว่าจะโอนเงินเนี่ย
ก่อนจะกดโอนเงินส่งเงินเนี่ย จะมีข้อความแจ้งเตือนเด้งขึ้นมา
บนมือถือ ว่า ให้ระวังมีการอ้าง กระทำความผิด
ที่จะให้ส่งเงินไป ขอให้รู้ว่าสิ่งเหล่านี้เป็นการหลอกลวงต้มตุ๋น
คือมีข้อความเด้งขึ้นมา ให้คนที่กำลังจะเสียท่าเขาเนี่ย
ได้คิดเสียชั้นหนึ่งก่อนว่าเฮ้ย นี่เขาเตือนอย่างนี้เนี่ย
จะเชื่อคำเตือนหรือจะเชื่อไอ้แก๊งคอนเซนเตอร์ มันมีสองอย่างแค่นั้นน่ะ
เจอข้อความแบบนี้มันเจอจะเอาอยู่ไหม จะยับยั้งได้ไหม
ระหว่างคำเตือนจากธนาคารแห่งประเทศไทย กับสิ่งที่
ไอ้แก๊งคอนเซนเตอร์มันบอกมาเนี่ยจะเชื่อยังไง อันไหนมันจะมีผลต่อความเชื่อมากกว่า
วัดกันตรงนี้ ฉะนั้นก็ลองกันดูครับว่า
วิธีการที่รัฐมนตรีชัยวุฒิจะดำเนินการเนี่ย
ร่วมกับธนาคารแห่งประเทศไทยหรือสภาหรือสมาคมธนาคารไทยเนี่ย
เพื่อให้มีการแจ้งเตือนเนี่ยจะเอาอยู่มากน้อยแค่ไหน
นี่เป็นสองเรื่องที่ผมคิดว่ามันเป็นต้นเหตุให้หมดเนื้อหมดตัว
หมดเงินหมดทองและเป็นเรื่องของความทุกข์ของประชาชนครับ
คุณน้ำแข็งครับคุณก๊อฟครับครับขอบคุณอาจารย์ด้วยนะฮะ
เพราะว่าเรื่องนี้ก็ยังคงเป็นความทุกข์ของหลายคนนะ
นี่เมื่อกี้อาจารย์พูดถึงเรื่องเกี่ยวกับการบล็อกเบอร์ใช่ไหมบล็อกเบอร์คอลเซนเตอร์
คุณทัศนัยนั่งอ่านข่าวอยู่กับดิฉันนี่ยังไงคะ
เมื่อกี้คอร์เซ็นเตอร์โทรมาหาผมนะฮะดีนะนะอ่านข่าวอยู่
ถ้าไม่ได้อ่านข่าวเดี๋ยวจะรับขึ้นมาให้ฟังเลย